ถึงข่าวแรกที่เราต้องเกาะติดกันเลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ภูเก็ตนั่นเองนะคะ
ว่าเป็นเหตุด่วนเพราะว่าคนร้ายเป็นชายที่คุ้มคลั่ง
ใช้อาวุธปืนยิงผู้โดยสารบนรถบัสคันนี้ฮะ

คุณผู้ชมฮะทำให้มีคนบาดเจ็บภายในรถสองคน
หลังจากนั้นนะครับทางด้านพนักงานขับรถรีบจอดข้างทาง
แล้วก็วิ่งหนีตายลงมาจากรถกันหมดนะฮะ
คุณผู้ชมฮะปรากฏว่าคนร้ายยังอยู่บนรถ
เจ้าหน้าที่ต้องล้อมในการที่จะเกลี้ยกล่อม
แล้วก็ที่สำคัญต้องมีการปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง
คุณผู้ชมฮะนี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็จริงมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่เห็นว่าผู้โดยสารบนรถหนีตายออกมา
มีไหมฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดเลยไหมฮะ
ว่ารถคันนี้หลังจากที่จอดข้างทางแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะ
ผู้โดยสารบนรถมีทั้งสิ้นสิบราย
คนแรกเป็นผู้หญิงหนีลงมาจากรถแล้วนะฮะ
หลังจากนั้นจะมีผู้หญิงหนีลงมาอีกนะครับ
คนที่สองเหมือนเป็นพยาบาลคนที่สามวิ่งลงมาคนที่สี่วิ่งลงมา
คนที่ห้าก็วิ่งลงมาห้าคนแรกเป็นผู้หญิง
แล้วคุณผู้ชมดูนะฮะว่าคนที่หกที่รีบหนีตายลงมาเนี่ยล้มเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ตามลงมา เท่ากับผู้หญิงหกคนผู้ชายตามลงมาอีกสองคน
และจะมีผู้ชายอีกคนหนึ่งที่รีบลุกจากเก้าอี้แล้ววิ่งหนีตายลงมาอีกหนึ่ง
คนคุณผู้ชมฮะตรงนี้เก้าคนเก้าคนบวกพนักงานขับรถที่หนีตายออกมาจากประตูฝั่งคนขับอีกหนึ่งคน
เป็นสิบคนหนีตายออกมาจากรถแต่เชื่อไหมครับว่าในรถเนี่ยยังมีคนร้ายคนก่อเหตุอยู่ภายในรถนะฮะ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับบนรถบัสโดยสารสายภูเก็ตพัทธลุง
และเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วก็มีการจอดตรงนี้ฮะบริเวณควนดินแดงถนนเทพกษัตรีขาออกนอกเมืองตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ
จากกล้องวงจรปิดเห็นภาพทั้งหมดเลยว่าผู้โดยสารบนรถเนี่ยวิ่งหนีตายลงมาคุณเชื่อไหมที่วิ่งหนีตายลงมามีสองคนบาดเจ็บจากการถูกยิง
นะครับทีนี้สอบถามนายสมยศบัวแก้วคนขับรถโดยสารบอกว่าเขาขับรถออกมาจากบขสใหม่ที่ภูเก็ตเนี่ยนะครับเวลา เจ็ดโมงเช้า โดยรับผู้โดยสารมาจากบขสจากต้นทางทั้งหมดเก้าคนต่อมาระหว่างทางรับผู้โดยสารอีกหนึ่งคนที่หน้าห้างสรรพสินค้าเมื่อมาถึงใกล้จุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตรได้ยินเสียงปืนดังขึ้นในรถหนึ่งนัดครับ
แล้วมีผู้หญิงเนี่ยวิ่งมาแถวประตู ตะโกนขอความช่วยเหลือจากทั้งคนขับ และจากทั้งผู้โดยสารคนอื่นๆ ว่าหนูถูกยิงหนูถูกยิง จากนั้นครับในรถเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด คนขับรถจึงจอดรถข้างทางและเปิดประตูให้ผู้โดยสารทุกคนวิ่งหนีตายออกมา ส่วนคนร้ายที่มีอาวุธปืนฮะยังคงอยู่เบาะหลังของรถนะครับคุณผู้ชมฮะลองฟังว่ามีเสียง ปืนเสียงอะไรนะฮะจากคนขับ
ที่เขาเล่าให้ฟังนะฮะ ได้ยินเสียงดังปังขึ้นมา ครับ ปืนนั่นหรือว่าไงครับพี่

มีผู้หญิงอิสลามคนหนึ่งวิ่งวิ่งมาหน้ารถ
ไปไปด้วย
คือเว็บแต่ทุกยิ่งเลย ครับ

ถึงก็ลูกปังที่ท้องมาแล้วครับ

ใช่ครับยิงคือยิงยิงทิ้งไว้ทางหน้ารถเลยครับ

ยังไงว่าต่างคนต่างมากกันนะครับ

บขศภูเก็ตประมาณสักหกโมงสี่สิบ

หลังจากขับรถมาถึงจุดนี้สักประมาณ
ก็คือเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงครึ่งเกิดเหตุนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะขณะที่ผู้โดยสารอีกคน
ที่หนีตายลงมาจากรถแต่ไม่แน่ใจว่าผู้โดยสารคนนี้
จะเป็นคนเก็บค่าโดยสารหรือเปล่า

ตอนที่เธอหนีตายลงมาเธอใส่ชุดสีน้ำตาลนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เล่าให้ฟังบอกโอ้โหตกใจมาก
เพราะว่ามีผู้หญิงในรถวิ่งตะโกนมาหาเธอ
แล้วบอกว่าหนูถูกยิงหนูถูกยิงช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัดนะฮะ
แล้วเธอก็รีบวิ่งหนีตายลงมาจากรถ
พร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นนะครับ
ตรึงกำลังโดยรอบรถบัสระยะห่างๆคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์อันตรายนะครับ
แล้วก็ปิดถนนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนฮะ
จนถึงตอนนี้คุณ จนถึงตอนนี้นะฮะ ทั้งนี้จากการตรวจสอบข้อมูล นี่ไง ค่ะ
และภาพวงจรปิดที่บขศตำรวจรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
พบว่าก่อนเกิดเหตุคนร้ายได้แฝงตัวโดยสารมาบนรถบัตร
จากต้นทางเลยนะจากบขศภูเก็ตก่อนก่อเหตุระหว่างทาง
นี่ครับนี่คือคนนี้ ทั้งนี้มีรายงานข่าวแจ้งนะครับ
ว่าผู้บังคับการตำรวจจังหวัดภูเก็ตนะฮะเรียกหน่วยสวาสตร์
แล้วก็ชุดแม่นปืนจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนภูทรภาคแปด
มาสนับสนุนในที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
โดยชุดสืบสวนทราบว่าคนร้ายคนนี้คือนายนาวินอายุประมาณ สามสิบ ปี
เป็นอดีตทหารด้วยนะฮะและมีอาการป่วยด้วยนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเกาะติดนะคะเกาะติดเหตุการณ์นี้
ตอนนี้ผู้ก่อเหตุก็ยังอยู่บนรถบัส
รวมถึงก็มีการปิดถนนเพื่อความปลอดภัยด้วย
เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับทางผู้สื่อข่าวของเราด้วยนะคะ

ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในสายนะคะคุณเอกพบเอกพบทองทัพนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสวัสดีค่ะคุณเอกภพค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้
เจ้าหน้าที่นะครับได้ยิง แก๊สน้ำตานะครับอ่า
เข้าไปภายในรถคันดังกล่าวนะครับ รถรถรถทัวร์อ่า ค่ะ
มินิบัสสายภูเก็ตพัทลุงอะครับ แล้วก็มีอ่า
ทางตำรวจได้ประสานไปยังคุณยายคุณยายของ นายสันนะครับ
ผู้ก่อเหตุตอนนี้เกลี้ยกล่อมพยายามเกลี้ยกล่อมนะครับ ค่ะ
มาจากรถว่าเอ่อตอนเนี้ยคุณสันเนี้ยคนที่ก่อเหตุเนี้ยเอ่อ
ต้องการอะไรต่อรองแต่ก็ยังเงียบอยู่ในขณะนี้นะครับ อืมครับ
ค่ะ ครับผมก็มีทางผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะครับ
และในขณะนี้ถนนเทพกษัตรี
ทางเข้าเมืองซึ่งเป็นสายหลักของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ทั้งสายทั้งขาเข้าและขาออกนอกเมืองตอนนี้
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองภูเก็ตนะครับ
ต้องปิดการจราจรเป็นการชั่วคราวนะครับ ครับ

เมื่อกี้เห็นว่ามีการพยายามเจรจากับผู้ก่อเหตุนะฮะ
โดยพาญาติของผู้ก่อเหตุมาช่วยเจรจา
ใช้วิธีในการเจรจายังไงครับ

ทางของคุณยายเขาก็พยายามพูดทางโทรโกง

ผ่านเครื่องเสียงเครื่องขยายเสียงเพื่อให้ทางนายสันนะครับ
ให้ออกมาจากรถและยอมยอมออกมา
แล้วก็อยากได้อะไรคุณยายบอกว่าเขาจะหามาให้อะไรอย่างนี้ครับ
แล้วตัวผู้ก่อเหตุในสันเนี่ยมีการบอกความต้องการไหมคะ

ทางคนขับนะครับในขณะนี้กำลังขึ้นไปอยู่นะครับ
นี่คือปฏิบัติการที่ใกล้จะประชิดตัวนะฮะ

แต่ว่ามีการกันพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อันตรายรถรา
หรือว่าประชาชนมาแถวนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
เข้าไม่ได้เลยนะครับปิดสนิทเลยครับ

แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวก็กั้นไม่ให้เข้าไปในพื้นที่เลยนะครับ

เพราะกลัววิถีกระสุนนะครับ

กลัวกระสุนจะพลาดพลั้งไปโดนคนอื่นเขานะครับ

ที่ผู้ก่อเหตุยังคงซ่อนตัวอยู่ในรถนะฮะ
ใช่แล้วผู้ก่อเหตุนี่คือมีอาวุธปืนอยู่อย่างเดียวใช่ไหมคะณตอนนี้
ครับคาดว่ามีอาวุธปืนลูกซองนะครับ

เพราะตอนก่อเหตุไปก็ได้ยิงผู้หญิงหนึ่งคนนะครับ
ทางตำรวจได้ไปตรวจสอบว่ามีลูกปลายนะครับ

ตอนนี้นะครับเขาตรวจสอบกระสุนแล้ว
คาดว่าน่าจะเป็นลูกซองไทยประดิษฐ์ ครับ

คุณเอกพบได้รับรายงานเกี่ยวกับเรื่องของคนเจ็บ

ผู้หญิงที่โดน ปืนลูกปลายไปสี่นัดใช่ไหมฮะ

ตอนนี้นะครับผู้ชายปลอดภัย

ยังทางหมอไม่ได้รายงานทางเจ้าหน้าที่ให้ทราบในเบื้องต้นนะครับ
แต่ก็ยังคงพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตนะครับ
นะครับเอาละครับคุณเอกพบถ้ามีอะไรคืบหน้า
รีบรายงานเข้ามานะฮะเราจะได้รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ

เพราะว่าแน่นอนเราจะเสนอเรื่องของยุทธวิธีในการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ได้
นะฮะเสนอได้เท่าที่จะเสนอได้นะครับ
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่น่าจะใกล้ประชิด
ตัวผู้ก่อเหตุบนรถบัตรคันนี้แล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่ามีการยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ให้ยายของในสันผู้ก่อเหตุพยายามจะเจรจา
แต่ตัวผู้ก่อเหตุในสันเองยังนิ่งอยู่บนรถนะคะ
ดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดมีความคืบหน้าเรื่องนี้ยังไง

แล้วก็เกาะติดไปพร้อมกันกับข่าวเที่ยงไทยรัฐด้วยนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะอาการของผู้บาดเจ็บด้วยนะฮะ